ต่อเนื่องกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ
เป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนนเช่นเดียวกัน
มีกรณีรถจักรยานยนต์ค่ะ
ขี่มาบนถนนเส้นบางนาตราด

แต่ปรากฏว่าคนขี่ขี่ไปชนกับกรวยจราจร

รถบรรทุกสิบแปดล้อวิ่งมาพอดี

แต่ว่าผู้ชายคนขี่ดึงร่างผู้หญิงออกมาได้ทัน

โอ้โหคุณผู้ชมคะคือเฉียวไปนิดเดียว
รถจักรยานยนต์คือล้มเพราะว่าไปชนกรวย

จราจรสีส้มเนี่ยนะคะ
แล้วก็พลิกคว่ำล้มกลิ้งกัน
มีรถบรรทุกสิบแปดล้อวิ่งมาพอดี
คลิปนี้ถูกบันทึกโดยกล้องวงจรปิด

กิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ขาเข้าชนบุรี

นายสมนึกกุศีอายุ ยี่สิบ ปี

ฮอนด้าคลิกสีเทาทะเบียนหนึ่งกไก่ขไข่เก้า

คนซ้อนก็คือนางสาวพัชนิดาชายอง

อย่างที่บอกว่าไปชนกับกรวยจราจร
กลวยส้มอะค่ะแล้วก็ล้ม

ฝ่ายหญิงเกือบจะถูกรถพ่วงสิบแปดล้อดู
เข้าไปรถพ่วงเกือบจะทับร่างแล้วค่ะ

ดึงเอาไว้ได้ทันรถยนต์ที่ตามมา
ข้างหลังก็สามารถหยุดได้ทัน

คนขี่รถจักรยานยนต์ก็เล่าให้ฟังนะคะ

รถกระบะวิ่งฝ่าช่องที่มีการวาง

ก็เลยไปชนกับกรวยจราจรรถเสียหลักล้มค่ะ

สมนึกก็คว้าตัวแฟนสาวเอาไว้

ใต้ท้องรถพ่วงสิบแปดล้อที่ขับตีคู่มานะคะ

สำหรับอาการบาดเจ็บก็มีรอยถลอกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

เราไปฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงถนนเส้นบางนาตราด

มีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บางราย
ฝ่าฝืนไปวิ่งในช่องทางด่วน

ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้มีคลิปอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มบริเวณถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่หก
ซึ่งกำลังมีการทำทางใหม่นะคะ

ทำให้ผู้ซ้อนก็ได้รับบาดเจ็บ
ศีรษะแตกขาก็มีแผลด้วย
คุณหมอเย็บไปสองเข็มแต่ว่าปลอดภัย

หัวหน้าหมวดทางหลวงบางนานายพงศิษฐ์มามิดา

ทางด่วนเขาห้ามรถจักรยานยนต์วิ่งนะคะ
เนื่องจากเป็นช่องทางที่รถยนต์จะใช้ความเร็วสูง
ถ้าตำรวจเจอก็จะจับปรับทันที
ช่วงที่เกิดเหตุมีป้ายเตือนอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
ว่าเป็นช่วงที่มีการซ่อมถนนอยู่

อยู่ระหว่างการขูดผิวถนนปูพื้นผิวใหม่
ทำให้การคืนผิวจราจรตอนนี้
แต่ว่าคืนผิวจราจรเรียบร้อยแล้วซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้เหมือนกับคลิปนี้

คนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ